อ่านำเสนอรายวันเลยคดีฉกชิงวิ่งราว
ล่าสุดเกิดขึ้นที่ร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายนะคะ
คนร้ายทำทีทำท่าเป็นลูกค้าแหละ
เข้าไปเลือกซื้อทองนะคะหลังจากนั้นฉกทองหนึ่งบาทวิ่งหลบหนีไป
แต่ภาพกล้องวงจรปิดในร้านทองค่ะสามารถบันทึกภาพไว้ได้นะคะเนี่ยค่ะ
หมวกเดินเข้ามาขอดูทองหน่อยแล้วเจ้าของร้านก็จะเป็นลักษณะของผู้สูงอายุนะคะ
อยู่คนเดียวอ่าอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็เอาทองออกมาให้ดูให้เลือกแบบเนี้ย
สองสามเส้น เวลาดูทองก็ต้อง ทดลองใส่นะ
บางทีมันก็เลือกติดไม้มือหยิบมาใส่มาอะไรอย่างนี้นะ

แต่ว่าช่วงทีเผลอเดี๋ยวจะเห็นนะทีเผลอเนี่ยหยิบแล้วก็ทำคือ
พยายามชี้ให้ดูว่าจะเอาอันนู้นอันนี้ด้านหลังเพื่อให้เจ้าของร้านหันไปดู
แต่ว่าเจ้าของร้านก็ไม่ได้หันไปดูไงก็จดจ้องอยู่
แต่เขาก็ยังมีทีเผลออยู่เหมือนกันเพราะว่าช่วงที่หยิบทองขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวเขาจะวิ่งวิ่งหนีออกไปที่หน้าร้าน
แล้วก็หายไปเลยนะคะได้แล้วช่วงที่เจ้าของร้านเอาถาดทองเก็บ
หมุนตัวกลับวิ่งหลบหนีออกไปเลยนะคะทองที่ติดมือไปเนี่ย
เป็นทองหนึ่งบาทมูลค่าประมาณสองหมื่นบาทเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสี่โมงเมื่อวานนี้ทางตำรวจสพท่าบ่อค่ะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านแล้วก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดใกล้เคียง
พบว่าเนี่ยจุดใกล้เคียงไปเจอว่าคนร้ายมาเป็นกลุ่ม
มีสองคนทำงานเป็นทีมเอารถกระบะขับเข้ามา
แล้วก็ไปจอดในซอยใกล้กับร้านทองก่อนแล้วหนึ่งคนก็เดินออกจากรถไป
ออกจากซอยข้ามถนนเดินผ่านหน้าร้านอยู่สองสามรอบ
ลักษณะมาดูลาดเหล่าหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในร้าน
ไปก่อเหตุนะคะพอหลบหนีไปก็มาขึ้นรถกระบะ
ที่จอดรออยู่นั่นแหละขับหลบหนีไปตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวตามกล้องวงจรปิดไม่น่าจะยากนะคะ
จะพยายามเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ